หรืออะไรที่มันไม่ไม่ถูกไม่ต้อง

ถวายคืนซะ นะครับ

มันอยู่ที่เราตั้งว่าเราจะอยู่ในการปกครองระบอบอะไร

ให้มันเป็นประชาธิปไตยมีกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญถูกไหมฮะ

เรายืนยันว่ายังเป็นระบอบแบบนี้อยู่เนี่ย

เป็นกฎหมายแบบสมบูรณาญาสิทธิ์

ประเทศนี้จะเอาการปกครองแบบไหน

พระมหากษัตริย์เนี่ยเราต้องมองว่าเป็นสถาบัน

แต่เป็นของสถาบันก็คือมันเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งของรัฐนะ

อยู่ตรงนี้ แต่คนที่ไปเป็น

เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วเขาจะไปยกให้ใคร
ก็ไม่เป็นไรมันก็เทียบเคียงกัน
เหมือนคนเป็นคุณประยุทธ์

พลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณจะไปซื้ออะไรเรื่องของคุณ

คุณมีอะไรบางอย่างที่เป็นของรัฐบาลเนี่ย

คุณยังเอาไปไม่ได้เลยคุณต้องยังทิ้งไว้ที่ธรรมเนียบ

ระบอบแบบประชาธิปไตยเนี่ยถูกทำให้กลาย
เป็นสถาบันการเมืองเป็นหน่วยงาน
ของรัฐเป็นองค์กรของรัฐไปเรียบร้อยแล้ว

ถ้าเกิดอธิบายว่าเป็นระบอบแบบก่อนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย

นี่ไม่มีใครว่าเลยครับถูกต้องตามระบอบ

แต่เปลี่ยนทรัพย์สินกลับคืนสู่เจ้าของเดิมอย่างถูกต้อง
อย่าลืมนะฮะเมื่อยี่สิบหกธันวาเนี่ยมีทายาทของคณะราษฎรเนี่ยนะครับมาบอกแล้วบอกว่า
ไม่รู้บรรพบุรุษของท่านเนี่ยได้รับทรัพย์สินมาอย่างไม่ถูกต้อง
แต่ก็โดนโดนต่อกลับบอกเอ๊ะแล้วทำไมแล้วบอกไม่ถูกต้องแล้วทำไมไม่คืนล่ะ
นะครับก็แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์พยายามอธิบายบอกว่ามันไปผิดระเบียบการปกครอง
พรบทรัพย์สินปีหกหนึ่งไม่ได้ผิดการปกครองหรือไม่ได้เปลี่ยนการปกครองนะครับ
เปลี่ยนการถือครองทรัพย์สินเนี่ยกลับมาอะไรที่พึงเป็นของสถาบันกษัตริย์อยู่เดิมเนี่ย
ก็กลับสู่เจ้าของเดิมอย่างถูกต้อง นะครับอย่างนี้ค่ะได้อีกท่านละราวๆนาทีครึ่ง
ถึงไม่เกินสองนาทีท่านใด อะเชิญค่ะ ขออนุญาตเปิดก่อน ก็คือว่า
ปีหกสี่เนี่ยนะครับผมหวังว่า จะ ไม่มีการปราศัยแบบหกสามแบบที่
เขาเรียกว่าอะไรละเมิดสถาบันกษัตริย์ซึ่ง
ย่ำยีหัวใจประชาชนคนไทยที่เคารพรักสถาบันกษัตริย์อย่างรุนแรง
ขอหกสี่อยากเห็นว่า ถ้าเกิดจะพูดคุยเรื่องสถาบันกษัตริย์นะครับ
ขอให้พูดคุยกันในเวทีที่เหมาะสมไม่ใช่ไปปราศัยปาวเปล่าอย่างที่เป็นอยู่ในปีหกสาม

อยากจะอธิบายเรื่องสำนักงานทรัพย์สินอยู่

แต่ดู ถ้าจะไม่มีเวลาอาจจะไว้ต้องโอกาสถัดไปนะครับ นาทีเดียว
เอาเป็นว่าสรุปตรงนี้แล้วกันว่า
คือผมอยากให้มองการชุมนุมแบบนี้ว่า

ทัศนคติของคนไทยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างไร
ไม่ใช่อยู่ดีจะมีใครขึ้นมาวิจารณ์หรอกครับ
แต่มันต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นปฏิกิริยาจากสภาพการการเมือง
ก่อนเกิดรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่เก้า ก็มีการไปอ้างอะไรกันเต็มไปหมด
ก็เกิดคน วิจารณ์กันขึ้นมา
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเสด็จไปงานศพ
คนก็เอาเรื่องนี้ก็ประเด็นขึ้นมาถูกไหมครับ

ถ้าหากมันไม่มีการไปเปลี่ยนกฎหมายในยุคสนชในยุคคุณประยุทธ์
จนทำให้แลเห็นได้ว่าพระราชอำนาจล้นเกินจากระบอบที่วางไว้แล้ว
ไม่มีใครเอาตัวเลขมาโชว์ว่างบประมาณเป็นเท่าไหร่อะไรต่างๆถูกไหม

คือดังนั้นเวลาผมอยากจะให้ทำความเข้าใจการชุมนุมเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นเด็กที่ คิดร้ายต่อบ้านเมืองหรอก
แต่เขาแสดงออกมาเพราะมันเป็นปฏิกิริยา
ส่วนแสดงออกเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไปว่ากันนะ

มันมาถึงจุดที่ที่มันต้องยอมรับไปแล้วครับว่า
มันมีคนหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นนี่หนึ่งรุ่น
ผมไล่เนี่ยเท่าที่ผมดูในการชุมนุม
เด็กอายุ สิบสาม สิบห้า ก็มีนะลงไปขึ้นไปถึง สามสิบ โดยประมาณ

เขามองสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เหมือนกับคนรุ่นก่อน
แม้กระทั่งคนรุ่นผมด้วยเขามองไม่เหมือนจริงๆ
ต้องยอมรับแล้ววิธีการเนี่ยคุณจะทำยังไงกับเขาอะฮะ คือไม่มีทางหรอกครับที่ไปใช้
วิธีกำลังกดขี่ป่ากลไกกฎหมายอะไรเข้าไปป่าสุดท้ายจะทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าทำอย่างนี้ต่อไปผมกลัวว่าเจเนอเรชันนี้และต่อไป เขาจะมีทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อีกแบบ
ที่ลบไปกว่าเดิมไปกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ
มันยังพอมีเวลาอยู่ในปีหน้าผมหวังว่า
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองลองเห็นตรงนี้
แล้วมานั่งหาทางปรับจูนกัน
ประเทศชาติก็จะไปไปต่อได้
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นนี่เป็นรายการสดเทปสุดท้ายของรายการถามตรงๆนะคะ
ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่มาคุยกัน
ซึ่งเราเข้าใจว่านี่คือประเด็นที่มีความแหลมคม
และแน่นอนไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่
ที่จะคุยกันผ่านสื่อโทรทัศน์ในสังคมไทยนะคะ
ในปีหน้ารอดูนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นไปแบบไหน

คือเวทีไหนดีที่ทั้งสองฝั่งจะสามารถคุยได้
ซึ่งฉันนึกไม่ออกคือตอนนี้ยังติดอยู่ที่สภาอยู่เลยนะคะ